พาคุณผู้ชมไปดูนาทีชีวิต
ไม่ใช่ชีวิตของคนคนเดียวแต่เป็นชีวิตของคนสองคน

นี่ค่ะคุณผู้ชมลองดูนะคะ คุณผู้ชมจะเห็นว่า
มีสักพักหนึ่งก่อนคุณผู้ชม
ตรงนี้เป็นถนนอะมีคุณป้าท่านนี้เดินออกมาแล้วนี่ค่ะ อุ้ย
บางคนหลับตาเลยนะเพราะไม่กล้าดู คุณป้าโชคดีจริงจริง คุณ
คือมันอีกนิดเดียวถ้าคุณป้าแกเดินหน้ามาอีกหนึ่งก้าวนะคุณผู้ชม
ไม่อยากจะคิดเลย จะเห็นว่า แล้วนี่ เมื่อกี้ก็เด็กด้วยนะ
ใช่เมื่อกี้มีเด็กเดินอยู่จะเห็นว่ารถกระบะอะ
ชัดเจนเลยว่าวิ่งแถออกนอกเส้นทางมาแต่ไกลแล้วค่ะแล้วก็เนี่ย
เฉียวคุณป้าที่กำลังเดินอยู่ตรงนี้เต็มแรงคือแทบจะชนอัดเข้าไปท้ายกระบะ
เพราะดีนะคุณป้าจับท้ายกระบะเอาไว้ทันเพราะไม่อย่างนั้นถ้าเกิดถลายไปตามรถเนี่ย
คุณป้าโดนบี้ระหว่างรถสองคันแน่นอนนะคะคุณป้าแกอายุห้าสิบปีแล้ว
คือคุณป้าเนี่ยแกเป็นคนรับจ้างเลี้ยงเด็กอะค่ะแกที่แกเดินออกมาเนี่ย

เดินออกมาตามเด็กค่ะแล้วน้องผู้ชายที่เป็นเด็กอะ
อายุขวบเศษเองแล้วกระบะคันนี้ก็เฉียวคุณป้าอย่างจังเลยค่ะ
คนขับกระบะเสียชีวิตในที่เกิดเหตุนะคะ
แต่ต้องบอกก่อนว่าสาเหตุที่กระบะคันนี้เนี่ยฉลบออกมาแล้วก็
เหมือนกับว่าวิ่งตกทางมาแบบนี้เขาไม่ได้หลับใน
แต่เขามีโรคหัวใจแล้วโรคหัวใจกำเริบค่ะ
ที่เราดูจากกล้องวงจรปิดเนี่ยเขาเห็นเขาเอียงมาตั้งแต่ต้นคลิปอะค่ะ
ถ้าถ้ามองต้นคลิปเราจะเห็นว่าเขาเข้าข้างทางมาแล้ว
แล้วภรรยาเขาบอกว่าสามีเขามีโรคหัวใจแล้วอาการกำเริบ
ตัวเกร็งเท้าเกร็งก็เลยเหยียบคันเร่งแล้วทีนี้ก็คือหันมาเห็นว่าสามีเนี่ยเกร็งแล้ว
แล้วสามีเขาก็เก่งก็คือเท้าไปเหยียบคันเร่งแล้วก็คือพุ่งมาเลย
ป้าคนนั้นเขาเป็นคนเลี้ยงเด็กให้กับเจ้าของห้องแถว
คือเขาก็เดินตามเลี้ยงเด็กอยู่อะค่ะจะมีเด็กอยู่คนหนึ่งเห็นไหมคะในคลิปอะ
ทีนี้เด็กอะโชคดีที่เด็กอะทำรองเท้าหล่นด้วยนะข้างหนึ่ง
แล้วก็มีคนเรียกเด็กเข้าไปเด็กเนี่ยจะเดินกลับมาเอารองเท้า
โชคดีมีคนเรียกเด็กเข้าไปในบ้าน เขาก็เลยไม่ได้เดินย้อนกลับมาเอารองเท้า
ถ้าเดินย้อนกลับมาเอารองเท้าน่ะ โดนแน่
คุณป้าแกได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยคือฟกช้ำตามร่างกายแต่ไม่มีอะไรหักเลย
แต่ว่าคนขับเนี่ยเสียชีวิตในที่เกิดเหตุอันนี้เดี๋ยวตำรวจต้องไปตรวจสอบว่า
เสียชีวิตจากโรคหัวใจกำเริบหรือว่าเสียชีวิตจากอุบัติเหตุนะคะ
เป็นเหตุน่ากลัวจริงนะฮะอีกเหตุหนึ่งนะครับ